เก็บเงินกู้ไม่ได้ในทุนสั่งอุ้มขังแล้วก็ซ้อม
เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นกับลูกหนี้ที่ไปกู้เงินเข้ามานะครับ
ผู้ชายคนข้างคุณอริยาใส่เสื้อดำอยู่ในห้องเนี่ย

แต่เป็นพนักงานเก็บเงินกู้
ใช้คำว่าเป็นคนกลางที่เขาถูกจ้างมาให้ไปเก็บเงินกู้จากลูกหนี้ที่กู้เงิน

คุณเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย
เพราะเงินนั้นเขาก็ไม่ได้กู้มา

แต่สิ่งที่เขาโดนเนี่ยโอ้โห
จนเขาต้องอัดคลิปมาขอความช่วยเหลือนะ

เดี๋ยวดูตอนที่บุกไปพยายามจะช่วยเหลือ
ไปพูดกันผ่านตรงหน้าต่างบานเกร็ดอะค่ะ
เป็นไงบ้าง อ่า มีญาติไหมพี่ มีญาติไหมน้อง บ้านอยู่แถวไหนญาติเราอยู่ที่จังหวัดไหน อุทัยนะ โอเค อ่าอ่ารอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดประตูนี้ ผมเป็นคนอุทัยครับ ครับ เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้คือเขาได้รับแจ้ง
มานะคะได้รับแจ้งมาก็เลยต้อง

ตำรวจสพคูคศให้นำกำลัง

ที่คุณเอกพบได้รับ

เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะเพราะว่าตัวคนเจ็บ

แล้วเขาอัดคลิปด้วยมือถือของเขา

พี่ช่วยผมด้วยครับ

มาช่วยผมหน่อยครับ

ใช่เบามากเพราะว่าเขาโดนทำร้าย
เหมือนกับเสียงไม่มีแรงแค่พูดว่าผมโดนทำร้าย

ตรงหน้าผากเขานี่คือเป็นรอยเลือดนะคะ ใช่ฮะ
คลิปนี้นี่แหละที่เขาส่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วญาติเขาก็มีการส่งเรื่องนี้ไปยังผู้เกาะตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
อย่างนายเอกภพเหลืองประเสริฐนำไปสู่การประสานตำรวจให้บุกมามาช่วยเหลือค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสุอายุ สามสิบห้า ปีเขาโดนอุ้มมาขังอยู่ในห้องเช่าตรงนี้
แถวลำลูกกาปฐุมธานีเนี่ยค่ะ
แล้วตอนที่ทางคุณเอกพบกับตำรวจไปถึงเนี่ยนะ
ตรงประตูคุณแม่กุญแจมันล็อกจากข้างนอกนะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะงัดกุญแจงัดกุญแจแล้วก็พาตัวในสุที่อยู่ข้างในออกมา
ตอนที่ เจ้าหน้าที่เขาจะไปงัดกุญแจเขาให้คนที่อยู่แถวนั้นมาร่วมกันเป็นพยาน
แต่คนแถวนั้นเหมือนกับไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยเหมือนกับไม่อยากยุ่งอะค่ะ
ทีนี้พองัดกุญแจได้แล้วก็ช่วยตัวในสุออกมาได้เนี่ยก็ถามในสุ
สุเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับตำรวจฟังนะคะ
ว่าตัวเขาเป็นคนเก็บเงินกู้ให้กับในทุน
หนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี่แหละค่ะ
ช่วงหลังเขาไปเก็บรายวันเก็บไม่ได้
แล้วยอดค้างเยอะไหมคุณห้าหมื่นกว่าบาท
ปรากฏว่าถูกในแอ้ในแอ้ที่เป็นในทุนเนี่ยนะ
อุ้มเขามาขังไว้แล้วก็ซ้อมเขา
โดนทั้งต่อยโดนเอาขวดตีหัวโดนเอาปืนขู่

แล้วในแอ้ที่เป็นในทุนเนี่ยบังคับให้ในสุเนี่ย
ไปหาตังค์มาใช้หนี้แทนเลยนะ
ยอดเงินจากห้าหมื่นจู่มันเพิ่มขึ้นมาแปดหมื่นนะคุณ

เนี่ยแล้วทำไมเขาจะหาตังค์มาจากที่ไหน

นายสุจะโดนซ้อมไปเรื่อยซ้อมไปเรื่อย

เรื่องนี้พอมาถึงหูตำรวจ

แล้วก็ทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยพา
พาไปช่วยในสุออกมา

ก็พาไปพบพนักงานสอบสวนให้ปากคำเพิ่มเติม

บอกว่าเก็บเงินกู้ให้ในทุนมาได้สักครึ่งปีแล้ว

จะต้องเก็บเงินให้ได้ตามยอดที่กำหนดนะ

แล้วบางทีลูกหนี้ส่งยอดไม่ครบ
ตัวในสุต้องหาเงินมาเติมนะ

แล้วจนรู้ไงในทุนรู้ว่าส่งเงินไม่ครบใช่ไหม

ซึ่งก็คงหมายถึงลูกน้องของนายแอ้นี่แหละ

เอาขวดเบียร์มาตีแล้วตอนโดนซ้อมนะ

หลังจากนั้นเขาก็เอามาคืน
เพื่ออะไรเอามือถือมาคืนเนี่ย

ใครก็ได้นะเอาตังค์มาคืน

ทีนี้นี่แหละค่ะในสุเขาเลยได้โอกาสเลย
อัดคลิปให้เห็นสภาพเขาที่โดนซ้อม
แล้วก็ส่งไปขอความช่วยเหลือกับญาติญาติ

แล้วอย่างหนึ่งน้องสาวของนายสุช่วยหาตังค์มาใช้ให้

เนี่ยขนาดผมหาตังค์มาเติมแล้วนะ
ทำไมผมยังต้องโดนซ้อมแบบนี้

ไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงไหม

เราก็เลยถามอ้าวแล้วปกติที่สุทำงานมาครึ่งปี

ดูสภาพบาดแผลบนหน้าของสุสิคะ

แต่ว่ารอยบาดแผลเราให้คุณผู้ชมเห็น
ลองฟังเขาหน่อยค่ะ ผมเก็บตังค์ไม่ได้ฮะแล้วมันบัญชีไม่ตรง คือผมต้องเอาตังค์เนี่ย
ตังค์มาแล้วก็เอาของลูกค้าคนนี้มาใส่ตัวนี้ให้
ทีมันตรงทุกวันแล้วคราวนี้เขาจับได้ เลยก็ซ้อมเลย ล็อกผมไว้ให้เอาเอาตังค์มาเคลียร์ ประมาณแปดหมื่นบาทนะ ถ้าเกิดไม่มีเคลียร์ก็ขังแล้วก็ซ้อมอย่างนั้น
คือเขาก็เปิดเผยออกมาแบบนี้ครับ
ในการทำหน้าที่ไปทวงเงินต่าง

และบางครั้งก็ได้การแบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย

ส่วนวิธีการปล่อยกู้ของในทุนกลุ่มนี้
ก็จะปล่อย หนึ่งพัน บาทให้กับพ่อค้าแม่ค้า
และไปตามเก็บเป็นรายวันนะคุณนะ
วันละห้าสิบบาทเก็บกี่วันยี่สิบสี่วัน

ดอกเบี้ยจากพันหนึ่งจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย
ดอกเบี้ยสองร้อยบาทนี่คุณทีนี้พี่แกบอกว่านี่

พอหาเงินมาคืนให้เขาไม่ได้ก็จะถูกคมขู่บ้างแหละ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะลงมือทำร้ายกันแบบนี้นะฮะ

ขาดอย่างเดียวฆ่าเขากลัวนะครับ

แล้วก็ต้องไปพบแพทย์อีกนะครับ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมเขาอยู่แถวรังสิต

สาวไปให้ถึงในทุนที่อยู่เบื้องหลังให้ได้
แล้วเรื่องนี้ยังไงก็ต้องประสานทางกระทรวงยุติธรรม
จะได้ช่วยเหลือแล้วก็คุ้มครองพยานด้วยนะคะ